คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยมันจะว่าเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะปกติจะมีคนน่ะเอาหมาน่ะไปปล่อยที่วัดแล้วพระเนี่ยท่านจะเดือดร้อนเพราะว่าท่านจะต้องเลี้ยงหมาเอาไว้เป็นจำนวนมากนะคะ

ออกไปเลยค่ะหมามันวิ่งตามด้วยนะคะแต่ว่ามันวิ่งตามไม่ทันละค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยหลายคนเข้ามาตำหนิพระที่บอกว่าไม่มีความเมตตาแล้วมองว่าถ้าเกิดว่าพระทำแบบนี้เนี่ยโอ้โหไม่น่าบวชเป็นพระอันนี้ความเห็นของชาวเน็ตนะ บางคนก็บอกว่าสงสารหมาเพราะว่าเห็นว่าหมาน่ะมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไม่ทัน อา ๆ

กับว่ามันจะรอให้พระเนี่ยกลับมารับเธอบอกเธอเห็นแล้วสงสารชาวบ้านแถวนั้นก็สงสารเอาข้าวแล้วน้ำเนี่ยไปให้กินแต่หมาสองตัวไม่ยอมกินเอาแต่เดินหนีชาวบ้านและยังพากันเดินขึ้นไปบนวัดนะคะที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแต่ถูกหมาเจ้าถิ่นไล่กัดลงมาจนช่วงค่ำเนี่ยมันก็ยังมารออยู่ที่เดิมแต่มันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เธอก็เลยอยากฝากไป

แต่มีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าเป็นพระแถวแถวตำบลทรัพย์สมอทอดทีนี้เธอเองก็บอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเจอพระรูปนี้ก็อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไมเพราะพระควรมีจิตเมตตาต่อสัตว์ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ให้คณะกรรมการวัดประกาศตามหาบ้านให้หมาจะดีกว่าไหมมันถือว่าเป็นการหาทางออกที่ดีส่วนสุนัขสองตัวที่ถูกทิ้งตอนนี้หนีขึ้นไปอยู่หลัง
เขาในสวนลำไยของชาวบ้านอยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลสุนัขสองตัวนี้ไปอยู่ที่อื่นนะคะเพราะว่าแถวเนี้ยมันจะมีหมาเจ้าถิ่นที่ดุ มากๆอยู่แถวนั้นอืม อืม ค่ะอ่าช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือ